สาม

หลังแข่งตักเรียบร้อยแล้วว่าโจทย์ปริศนานี้จะเป็นอะไร
เป็นเขาเรียกว่าโจทย์พิเศษที่เพิ่มเติมขึ้นมาในรอบนี้
โจทย์นี้แหละจะเป็นตัวแปรสำคัญที่จะทำให้คุณนั้นตกรอบหรือเข้ารอบ
มูลค่า หนึ่งล้านหนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ

วัดกันไม้นี้ไม้สุดท้ายใครจะอยู่ใครจะไป
คุณผู้ชมครับ เปิดตัวสิ่งของปริศนา

สิ่งของปริศนาไม่เหมาะกับหนูเลยพี่มัน
ของมาเดี๋ยวกูทำเอง แล้ว เอาค่าตัวเดี๋ยวเอาชุดด้วยพี่ชอบ อ๋ออ๋อ ที่ที่เดี๋ยวหนูว่าเดี๋ยวไม่เป็นไรค่ะพี่เดี๋ยวเดี๋ยว
ก๊อฟก๊อฟเอาของมาเร็ว เอาของมา ตั้งทำทำทำ เอา ทำ แล้วเหรอ

พลั่วหนึ่งพลั่วใหญ่ถึงจะช้าหน่อยก็ตาม คนนี้นี่เน้นแบบว่าเน้นเอาที แต่ แต่ว่าคุณฝ้ายนี่
น่าจะได้ทักษะจากการวิ่งราวบ่อยๆ

เป็นครั้งแรก ที่ รอบการแข่งขันสำคัญระดับนี้

กิโลทองเท่ากันแม้กระทั่งหลักขีด
และในรอบนี้นะคะ ทั้งสองคนสามารถทำกิโลทองไปได้เท่ากันคือ

บอกชื่อในวงการของตัวเองออกมาค่ะ

นับจำนวนพยางค์ของชื่อรวมกับน้ำหนักที่ตักได้ค่ะ

ฟรีน้ำเปล่าไม่มีชาร์จก็ดีนะครับเนี่ย
โอ้ยอะไรจะยาวขนาดนี้